ตามสถานการณ์อุทธกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่
นครราชศรีมาปลาจีนบุรีอันนี้มาจากน้ำป่าเขาใหญ่
วันนี้นะครับไทยรัฐลงเอาไว้หน้าหนึ่งนะครับ
ท่วมรีสอร์ทอุโมงอุโมงที่เราไม่คิดว่ามันจะท่วมอะ
มันก็ท่วมฮะ ทับลานปลาจีนพิษน้ำป่าเขาใหญ่ ใช่
ค่ะ นะครับวันนี้ลงเอาไว้เป็นพาดหัวรองๆเลย
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอะค่ะอุโมงที่ไม่คิดว่ามันจะท่วม
มันก็ท่วมค่ะเมื่อวานนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีคมนาคมก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ ค่ะ ใช่ นะครับ
ก็คือตอนสร้างผมว่าเขาคิดดีแล้วล่ะเพราะว่าที่คิดดี
เพราะว่ากว่าจะสร้างอุโมงนี้ได้เนี่ยคุยกันหลายหน่วยงาน
นะครับแต่ว่าน้ำมันมาเยอะจริงจริงปีนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้เข้าเคลียร์จนสามารถเปิดใช้อุโมงนะครับ
ทะลุผืนป่าเขาใหญ่ทับลานได้ตามปกติแล้ว
หลังจากฝนที่มันตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้น้ำป่าหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่
อำเภอนาดีของจังหวัดปราจีนบุรีครับนี่แหละฮะ น้ำแรงด้วย ค่ะ
ผลกระทบจากน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทัพลาน
ไหลเข้าท่วมโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ทำให้รถยนต์ของนักท่องเที่ยวจมน้ำแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยว
มีรถยนต์ของนักท่องเที่ยวศูนย์หายไปด้วยที่ผมบอกไง
นักท่องเที่ยวบอกว่าเที่ยวรอบนี้เนี่ยแพงกว่าเที่ยวยุโรปอีก
รถหายทั้งคัน เออ ก็รถหายทั้งคันนะครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวกว่าหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับรีบอพยพน้ำท่วม
ทีมกู้ภัยก็เร่งช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในโรงแรมนะครับ
ให้ออกมาด้านนอก หลายคนนะครับบอกว่า ไม่พอใจนะ
ที่โรงแรมเนี่ยไม่แจ้งให้ทราบว่าจะเกิดน้ำท่วมนอกจากนี้นะครับ
สัตว์เลี้ยงที่โรงแรมเลี้ยงเอาไว้ให้ ให้นักท่องเที่ยวดูแล้วให้ท่องเที่ยวถ่ายรูปเนี่ย
แพะแกะม้าวัวกว่าร้อยตัวนะครับได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วย
นอกจากนี้นะครับน้ำป่ายังไหลเข้าท่วมถนนสามศูนย์สี่
กบินบุรีปักทงชัยบริเวณอุโมงเชื่อมผืนป่า
เขาใหญ่ทับลานโดยระดับน้ำสูงกว่าเมตรครึ่งทีเดียวครับ
แล้วก็ตรวจสอบเพราะว่ามีรถยนต์ติดอยู่ในอุโมงสามคัน
ทีมกู้ภัยก็เข้าไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับออกมาได้อย่างปลอดภัย
ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ทางหลวงกบินบุรีถูกน้ำพัดศูนย์หาย
ระหว่างเข้าไปตัดสัญญาณไฟหนึ่งคนแล้วก็มีชาวบ้านอีกสองคนในพื้นที่
วังใหม่หายไปด้วยเนื่องจากบ้านเรือนถูกกระแสน้ำพัดหายไปหนึ่งหลัง
ด้านนายชัยวัดเอี่ยมละอประหลัดอาวุโสอำเภอนาดี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ออกค้นหาตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ
ยังไม่เจอนะครับผู้สูญหายทั้งสามคน
ต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าระดับน้ำท่วมนะครับ
เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่บริเวณลานจอดรถของโรงแรม
ลดลงแล้วพบว่ารถยนต์ถูกน้ำพัดเสียหายสี่สิบคัน
โอ้โห นะฮะอันนั้นเสียหายนะส่วนศูนย์หายโอ้โหดู
รถนะฮะศูนย์หายอีกสี่คันนะ เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวง
นครราชศรีมาที่สามระดมกำลังนำเครื่องจักร

ปฏิบัติการฉีดล้างทำความสะอาดผิวการจราจร
บนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่กบินบุรีปักทงชัย
ในจุดที่ระดับน้ำลดลงช่วงขาเข้าปราจีนบุรี
บริเวณปากอุโมงเชื่อมผืนป่าเขาใหญ่ทับลาน

และล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ระดับน้ำในอุโมงลดลงจนเหลืออยู่น้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร
นะครับเจ้าหน้าที่จึงเข้าทำความสะอาด
และเปิดให้ใช้งานอุโมงได้แล้ว
รถยนต์สามารถผ่านสัญจรได้ตามปกตินะครับ

ยังไงบอกคุณผู้ชมนิดนึงเรื่องของการซื้อประกันภัยรถยนต์ ครับ
ประกันภัยรถยนต์เดิมเนี่ยเขาไม่ครอบคลุมนะครับ
ภัยพิบัติกับภัยสงครามหรือภัยจากการความรุนแรงทางการเมือง
หรืออะไรก็ตามแต่แต่ปัจจุบันแบบประกันแบบใหม่
เริ่มมีขายแล้วนะครอบคลุมไอ้ภัยสองภัย
ที่ผมแนะนำคุณผู้ชมไปเนี่ยนะครับซื้อให้คลุมไว้หน่อย
จะได้ไปเที่ยวแล้วไม่ไปแพงกว่ายุโรป
โดยเฉพาะเรื่องของอุทธกภัย
มันมีให้เลือกแบบเฉพาะเจาะจงเรื่องของน้ำท่วมอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ฮะอย่างที่บอกไปนะฮะท ริปนี้เสียหายหลายแสนค่ะช่วง
สาวที่โพสต์ไปเที่ยวทับลานนะครับเจอน้ำป่าหลากมาทีเดียวนะฮะ
ท่วมถึงที่นอนเลยเจ้าของโพสต์บอกว่าเที่ยวครั้งนี้เนี่ย
แพงกว่ายุโรปนะฮะที่ผมบอกไป
เรื่องราวนี้นะครับนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับ
ท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติทัพลานเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
แล้วประสบเหตุน้ำป่าพัดเข้าท่วมรีสอร์ท
เอาภาพมาแชร์ให้เห็นถึงสภาพน้ำป่าที่หลากมาทีเดียว

จากภาพเจ้าของเฟซบุ๊กนำมาแชร์เนี่ยเปิดเผยห้องพัก
ที่ถูกน้ำป่าหลากเข้าท่วมวูบเดียวมาเยือนถึงเตียงนอนเลย
ระดับน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง

ระดับน้ำสูงเกือบมิดประตูนะครับ
ระดับน้ำถึงต้นคอแล้วแล้วก็มีรูปนี้ครับ
ภาพของรถยนต์สีขาวที่จอดอยู่ในรานจอดรถ
น้ำท่วมแล้วไม่นานน้ำมันก็พารถยนต์หายไปฮะ
เจ้าของเฟซบุ๊กนำรูปนี้มาโพสต์นะครับ
ระบุข้อความบอกว่าปลอดภัยทุกคนแล้วค่ะน่าจะเป็นทริปที่แพงกว่าไปยุโรป
รถหายสาบศูนย์ไปกับน้ำป่าเรียบร้อยแล้วระบุพิกัดว่าจุดเกิดเหตุคือ
สอร์ทเอกชนที่ทัพลานช่วงเช้าวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองก็คือเมื่อวานนี้เอง
หลายคนเห็นสภาพน้ำป่าท่วมหลากแบบนี้แล้วก็ตกใจนะครับ
ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเจ้าของโพสต์นะครับแต่ว่าทุกคนยืนยันว่าค่ะ
ปลอดภัยดีฮะ อืมน้ำป่าที่มาจากเขาใหญ่เนี่ยนะคะ
มันมาคือตอนสักประมาณตีสองนะครับคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเวลาน้ำป่ามันมาเนี่ยมันมาเร็วแล้วก็แรงค่ะ
ก็เลยกลายเป็นภาพนี้ที่จะให้ดูนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
จุดประจำนครราชศรีมาต้องลงพื้นที่ไปช่วยเนี่ยค่ะช่วยทั้งคนแล้วก็หมานะฮะ
ออกมาจากบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าจากเทือกเขาที่มันไหลหลากลงมาเนี่ยค่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะคะ
กำลังเร่งช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็สัตว์เลี้ยงบริเวณที่บ้านน้ำซับหมู่สิบเอ็ดตำบลวังน้ำเขียว
จนทำให้เกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายจุดด้วยกันค่ะ
คุณเชื่อไหมบางจุดเนี่ยนะ ประชาชนหนีตายยังไง
ปีนขึ้นไปต้นมะพร้าวค่ะบ้างก็ปีนหลังคาบ้านนะคะ
กู้ภัยก็ต้องเร่งช่วยเหลือโดยการอบพยพออกมาจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
อยู่พื้นที่ที่ปลอดภัยก็คือศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่บริเวณตลาดผลไม้ค่ะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณชัดชัยศรีวิศวกรนะคะ
เป็นทีมกู้ภัยทางน้ำฮุกสามหนึ่งที่ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือ
เขาบอกว่าคือตอนที่พายเรือเข้าไปในพื้นที่ที่วิกฤต
ไปพบบ้านไม้สองชั้นถูกน้ำท่วมสูงจนถึงชั้นสองของตัวบ้าน
มีผู้หญิงสองรายพร้อมกับหมาพันธ์ไทยจำนวนสองตัวค่ะ
ติดอยู่ในบ้านก็เลยใช้วิธีคือใส่เสื้อชูชีพ
ก่อนที่จะให้ลงเรือทั้งคนทั้งหมาออกมาแบบนี้นะคะ
นำออกมาจากจุดที่น้ำท่วมไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย
จังหวะที่มีการอบพยพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งหนีน้ำท่วมน้ำบ้านเนี่ยท่วมจนมิดหลังคา
เขาต้องหนีตายโดยการปีนขึ้นไปอยู่บนต้นมะพร้าวอะค่ะ
แบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการโยนเชือกไปให้การช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าตอนนั้นกระแสน้ำมันไหลแรง
ใช้เวลาในการช่วยสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่สุดแล้ว

ร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวแล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะ
ไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายประสุทธิ์แล้วก็สัตว์เลี้ยงไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สูงนะคะ
พร้อมกับมีการมอบน้ำดื่มสะอาดเครื่องอุปโภคบริโภค
ที่จำเป็นให้กับชาวบ้านชาวช่องที่ประสบอุบัติเหตุประสบภัยด้วยนะคะ สำหรับสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำพระเพิง ครับ
คุณผู้ชมมาสำรวจตรวจสอบกันหน่อยนะคะ สถานการณ์น้ำในเขื่อนลำพระเพิง
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาถ้าเกิดว่าไปดูตอนนี้นะ
มีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบล้านหกแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร
ซึ่งปริมาตรเท่านี้เนี่ยมันเกินความจุกับเก็บของอ่างไง
คือสามารถรับน้ำได้นะคะสำหรับเขื่อนลำพะเพิงเนี่ย
ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้ปริมาตรที่รับได้
ของปีนี้แล้วนะคะสำหรับเขื่อนลำพระเพิง ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องทำคือต้องเร่งระบายน้ำ
ทำให้บางช่วงน้ำมันเป็นไหลเอ่อล้นตลิ่งไง
หลากเข้าท่วมพื้นที่ลำน้ำแล้วก็มันส่งต่อกันเป็นทอด
ท่วมพื้นที่การเกษตรของบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญคือก็ต้องมีการอบพยพประชาชน

อันนี้สำหรับสถานการณ์เขื่อนลำพระเพิงนะคะ
ไปดูที่อำเภอวังน้ำเขียวหน่อย
วังน้ำเขียวเนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะ
น้ำจากเขาใหญ่มันไหลทะลักเข้ามานะคะ
แล้วเฉพาะวังน้ำเขียวเนี่ยไปดูเขื่อนนะ
เขื่อนขนาดกลางในพื้นที่เนี่ยมีสามเขื่อนด้วยกันครับ
แล้วสามเขื่อนเนี่ยคุณน้ำเกินความจุกักเก็บทั้งหมดเลย
ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาก็เลยมีการประกาศแจ้งเตือนทั้งหมดเก้าอำเภอ
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ประกอบด้วยอำเภอปักทงชัยโชคชัยศักราชเฉลิมพระเกียรติโนนสูงพิมาย
ลำธเมนชัยพุ่มพวงนะคะชุมพวงขออภัยค่ะ
แล้วก็อำเภอเมืองยางให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากขณะนี้เขื่อนลำพระเพิงอำเภอปักทงชัย
แล้วก็เขื่อนในพื้นที่อื่นอีกหลายจุด
มีปริมาณน้ำล้นเกินความจุกักเก็บนะคะ อ่า อืม